ข่าวแรกวันนี้เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวตาโตแบ๊วด้วยนะคะ

คือวันก่อนเนี่ยยังเพิ่งมีข่าวอยู่ว่า
แฟนหึงเพราะว่าลงรูปคู่กับเจมส์จิบ่อย
มาคราวนี้เขาก็เลยอัพรูปคู่กับแฟนบ้างนะคะ
พี่ต้นอาจนั่นเองก็คือไปออกกำลังกาย
พอเห็นแบบนี้นะคะแฟนก็เลยแอบแซวกันเหมือนกัน
อยากจะพร้อมใส่ชุดเจ้าสาวแล้วหรือเปล่านะคะ
แต้วบอกว่าข่าวดีเรื่องงานแต่งตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
แต่ที่หันมาออกกำลังกายเพราะว่าอยากจะสุขภาพดี
แล้วก็รูปร่างอยากจะให้ดีขึ้นด้วย

มันคือการดูแลตัวเอง

พอมีคนแซวมันมีแผนบ้างไหมคะ

ยังไม่มีเลยจริงค่ะ
คิดคิดอะแต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ
เหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบยังละกันอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวอยู่อะยังแบบยังไม่ใช่อะด้วยความเป็นเราอะ

ตัดสินใจความรับผิดชอบที่จะไปแบบ
มีครอบครัวของตัวเองมันยังไม่ใช่ค่ะ
มันเหมือนมันยังไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง
ครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ

อืมนี่คือเขาออกกำลังกายด้วยกันครั้งเดียวเองนะ

ไว้ถ้ามีครั้งต่อไปเนี่ยไม่บอกไปเลยว่ามีข่าวว่าจองโรงแรมแล้วเหรอ
ไม่แค่บอกสงสัยกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
รักดีนะทั้งต้นแล้วก็แต้วเนี่ยคบกันมานานมากเลยนะคะ
นิดนึงขอชมได้ไหมแต้วใส่ชุดไทยสวยมาก

อีกหนึ่งคนนางเอกเลยนะที่แบบว่าใส่ชุดไทยแล้วสวย

เออ นะคะนี่ต้องให้เขาจริง ๆ นะจ๊ะไป